เรื่องของเจ้าหนี้บุกไปทวงหนี้ที่พัทธลุง
แต่ปรากฏว่าไปเจอลูกหนี้ใจเด็ดแย่งปืนจากแก๊งทวงหนี้
ยิงสวนตายคาที่ไปสองศพด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสายของเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือสิบเอกโชคชัยปานนุ่นอายุสามสิบสี่ปีมีบาดแผลถูกยิงบริเวณศีรษะหน้าอกแขนขวารวมสี่นัด
และนายสุธรรมหนูนุ่นนะคะอายุห้าสิบปีโดนยิงที่ศีรษะและหน้าอกแผ่นหลังรวมแล้วสามนัด
ทั้งสองเนี่ยเป็นชาวอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงค่ะ ในที่เกิดเหตุพบปืนขนาด เก้า มม.
แล้วก็อาวุธปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่สองกระบอกนะคะตำรวจได้เก็บปลอกกระสุน
แล้วก็หัวกระสุนได้จำนวนนึงค่ะส่วนตัวคนเจ็บนะคะ
คือร้อยตำรวจตรีทวีวรานุสิทธิ์ อายุ เจ็ดสิบ ปี อดีตตำรวจสภเมืองพัทลุง
เจ้าของบ้านซึ่งเป็นพ่อของลูกหนี้บาดเจ็บกระสุนถูกแก้ม
ทางกู้ภัยเร่งนำส่งโรงพยาบาลพัทลุงนะคะซึ่งล่าสุดอาการก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายทั้งสองคนและนางสาวดิว
พร้อมพวกรวมห้าคนค่ะมาที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี้ยนะคะ
มาไม่ได้มามือเปล่าอาวุธปืนครบมือเพื่อจะไปทวงหนี้ค่าแชร์สร้อย
จากนายเอ็กซ์หรือนายทวีศักดิ์วรานุสิทธิ์อายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นหนี้อยู่ เจ็ดหมื่น บาท
แต่ทีนี้กลุ่มที่ไปทวงหนี้แจ้งยอดคือหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
จากที่ไปยืมมาเจ็ดหมื่นเนี่ยนะคะ พอไปถึงกลุ่มผู้ตายมีปากเสียงกับครอบครัวในเอ็กซ์ค่ะ
จากนั้นกลุ่มผู้ตายเข้าไปจับตัวในเอ็กซ์หวังจะหิ้วตัวไปไปกักตัวเพื่อทวงหนี้
จังหวะนั้นแหละค่ะ นายเอ็กซ์ที่เป็นลูกหนี้ก็เลยแย่งปืนจากหนึ่งในกลุ่มทวงหนี้
แล้วก็ยิงใส่กลุ่มทวงหนี้เลยค่ะจนมีการยิงต่อสู้กันเกิดขึ้น
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตไปสองรายเนี่ยนะคะ ทางในเอ็กเองบอกว่าแก๊งทวงหนี้เนี่ย
ลั่นโดนเขาก่อนเขาก็เลยจะเข้าไปแย่งปืน
ล่าสุดวันนี้พลตำรวจตรีตานิตรามดิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง
เรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนของจังหวัดค่ะเร่งรัดติดตามคดีนี้แล้ว
โดยมีการสอบสวนผู้ต้องหาแล้วทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายยังให้การไม่ตรงกันอยู่นะคะ
ทางตำรวจก็ต้องแยกคดีนี้เป็นสองคดีหนึ่งก็คือคดีกลุ่มทวงหนี้ก่อน
บุกรุกพกพาอาวุธปืนเข้าไปทวงหนี้ในบ้านส่วนอีกคดีค่ะ
ก็คือคดีที่ผู้เสียหายหรือลูกหนี้เป็นผู้ต้องหาด้วยนะคะ
เพราะว่าก็ก่อเหตุยิงจนมีผู้เสียชีวิต ทั้งนี้ยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โดยจะยึดหลักทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักค่ะ ส่วนข้อหาที่จะมีการตั้งกับกลุ่มฝั่ง
กลุ่มลูกหนี้เนี่ยนะคะก็คือร่วมกันบุกรุกเอ่อ
ทวงหนี้และพกพาอาวุธปืนอันนี้เป็นฝั่งเจ้าหนี้นะคะส่วนฝั่งเจ้าของบ้านก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่น
ยืนยันว่าคดีนี้ไม่มีความซับซ้อนค่ะ การให้การแต่ละฝ่ายก็ต้องตรวจสอบว่า
ฝ่ายใดให้การเป็นเท็จมีการปรักปรำหรือไม่ทำให้อีกฝ่ายต้องคดีอาญา
ก็จะต้องได้รับโทษทางคดีอาญาอีกด้วยนะคะ
คดีนี้จะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายครับนะแล้วคดีนี้ นะ อ่า
ผมเชื่อว่าน่าจะราบลื่นไปด้วยดี เพราะว่าจะใช้
นิติวิทยาศาสตร์ของพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะเป็นการคลี่คลายคดี
เพราะว่าพยานแต่ละฝั่งเนี่ยมันจะให้การไม่เหมือนกันนะครับ
แต่เชื่อเชื่อเลยเชื่อได้ว่าพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะ
ผลการตรวจอะไรต่างๆเนี่ยจะคลี่คลายคดีได้ครับ
สำหรับตอนนี้ค่ะ ผู้ต้องหา ทั้งหมด ตำรวจ ภูธรเมืองพัทลุงยังคุมตัวเอาไว้ ก่อน นะคะซึ่งคดีนี้ แจ้งความ กลับทุกฝ่ายครับ และ คดีนี้
แล้วก็จะทำสำนวนส่งฝากขังต่อสารต่อไปค่ะ มาดูคดีแปลก